สัตว์เลี้ยงน่ะถ้าคนเขารักเขาก็รักค่ะ
เวลาสัตว์เลี้ยงหายไปนี่ทุ่มเต็มที่
ทำยังไงก็ได้จ่ายตังค์เท่าไหร่ก็ยอม

นี่เขาต้องทุ่มเงินเนี่ยสามแสนกว่าบาท

เพื่อตามหาเจ้าแมวสองตัวที่มันหายไปนานสองเดือนนะคะ

หายไปให้ตัวละสามหมื่นเผื่อใครแจ้งเบาะแสได้

ขึ้นป้ายตรงนี้เหมือนขึ้นป้ายโฆษณานะ
ใช่เขาต้องจ่ายไงเนี่ยมันมีหลายจุดเลยนะคะป้ายไวนิลตามหาแมวเนี่ยอย่างที่บอกว่าป้ายใหญ่แบบสิบสี่เมตรคูณแบบเกือบแปดเมตรอะค่ะ
เอามาตั้งไว้บนอาคารมีอยู่สองจุดตรงสี่แยกป่าจากที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
เจ้าแมวสองตัวเนี่ยนะคะชื่อว่าโกมะจังอันนี้เป็นตัวผู้อายุห้าขวบ
อีกตัวหนึ่งคือธรรมจังตัวเมียอายุหกขวบนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าจะมอบรางวัลให้ สามหมื่น บาท ครับ

ใช่ค่ะก็ไปสอบถามคุณเมย์คุณเมย์เนี่ยเขาได้รับมอบหมายมาจากเจ้าของแมวที่เป็นคนญี่ปุ่นให้ตามหาแมว
หายออกไปจากวิลล่าในพื้นที่กรรมลาเนี่ยนะคะ น่ารักทั้งสองตัวเลยอะ
ใช่คุณแล้วเขาตามหากันมาตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมซึ่งออกไปจริงแมวเนี่ยออกไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วนะ
แล้วเขาทำใบปลิวเอาไปติดตามจุดต่างเอาเอาใบปลิวไปแจกแล้วก็ไม่ได้รับความสนใจ
ดังนั้นเป็นป้ายขนาดใหญ่เลยละกันค่ะ

ใช่สองจุดประกาศหานะคะใช้ตังค์ไปเนี่ยอย่างที่บอกสามแสนกว่าบาท
แล้วแมวทั้งสองตัวเจ้าของเขารักมากจริงค่ะคุณผู้ชม
คือบอกว่าทำใจไม่ได้ร้องไห้ตลอดเลยอยากเจอแมวเร็ว
มันเป็นแมวสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะเจ้าของเขาเอามาจากญี่ปุ่นให้มาอยู่ที่เมืองไทย

ใช่คือที่แรกเอามาสี่ตัวแล้วก็หายไปสองตัวเอาฟังคนที่เป็นตัวแทนของเจ้าของแมวหน่อยละกันค่ะ
ย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยค่ะแล้วพอดีวันนั้นนะคะ
มีพัสดุจากบริษัทเอกชนเข้าไปส่งพัสดุแล้วลืมปิดประตู
ตัวน้องก็เลยวิ่งหนีออกไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาค่ะ
หนีไปสองตัวตัวผู้ชื่อโกมะค่ะหรือโกมะจัง
ตัวเมียชื่อทามะหรือทามะซังค่ะ
โอ้โหเจ้าของก็เป็นสาวญี่ปุ่นนะเมื่อกี้ก็ร้องไห้เลยคุณ

แล้วเนี่ยคุณเมย์ก็เล่าให้ฟังไงเป็นตัวแทนของเธอเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็หลังจากที่มีการขึ้นป้ายเนี่ยเราก็ถามไปนะ
คุณเมย์มีคนแจ้งมาบ้างหรือยัง
เขาบอกว่ามีคนก็เหมือนกับให้ข้อมูลมาเยอะนะ
แต่ถามว่าตอนนี้เจอหรือยังยังไม่เจอดูสิน่าสงสาร
เธอร้องห่มร้องไห้รักมากนะคะ

ทุ่มทุนทั้งสามแสนบาททั้งขึ้นป้ายบิลบอร์ด
แล้วก็ให้รางวัลสำหรับคนที่แจ้งเบาะแสจนเจอแมวนะ
เราขอให้เธอเจอแมวทั้งสองตัวเร็วนะคะ
แมวเหมียวหนีไปไหนลูกมา